เวลาเห็นคนอื่นเขาทะเลาะกันอยู่

เคยจะเข้าไปเป็นกรรมการ
เคยเข้าไปห้ามปลามในเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งไหมครับ
อย่างเหตุการณ์ที่ผมจะเล่าต่อไปนี้วันนี้นะฮะ

เธอไปเจอผู้หญิงสูงวัยคนหนึ่งกำลัง
คือโวยวายแล้วก็คว่างปลาสิ่งของเนี่ยนะฮะ

เพราะไม่ยอมเปลี่ยนสินค้าให้ นะครับ อืม

เข้าไปห้ามปั๊บโดนด่าสวนมาแบบนี้เลยฮะ
ว่ายไม่ใช่แม่หรอกกูจะโยนมันจะเป็นไร อ้าวแล้วพูดกูใครอะ แล้วหนูว่าอะไรอะทำไมใช้ไม่ได้ของราคาสิบเก้าบาท หนูไม่ได้

เออ

ไทยคำอังกฤษคำด่ากันไปด่ากันมานะครับ
กับสาวเจ้าของคลิปกับผู้หญิงสูงอายุ
คือผู้หญิงเจ้าของคลิปเนี่ยเขาโพสต์เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นบอกว่า
คือเธอเดินไปซื้อของอยู่ที่ศูนย์การค้าแห่งหนึ่งแถว
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
บังเอิญไปเห็นเหตุการณ์ที่ผู้หญิงสูงอายุในคลิปเนี่ยนะฮะ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยโวยวายใส่พนักงาน
จากซื้อของในราคาสิบเก้าบาทแล้วมันใช้งานไม่ได้
ก็เลยเอามาเปลี่ยนแต่ทางร้านไม่ให้เปลี่ยน
เนื่องจากคุณแกะสินค้าแล้วนะฮะ
พนักงานจึงพยายามอธิบายเหตุผล
แต่หญิงสูงอายุในคลิปเนี่ยไม่ยอมฟังใดเลย
เอาของปลาใส่หน้าพนักงานซ้ำยัง
ด่าดูถูกอาชีพบริการ
เธอบอกเธอเธอดูไม่ได้นะฮะ
จึงเข้าไปขอร้องบอกใจเย็นใจเย็นคลามดาวใช่ไหมปุ้ย
จึงเข้าไปขอร้องนะฮะแล้วก็
บอกใจเย็นแต่เธอหันกลับมาโวยใส่โวยใส่เลยคราวนี้ขึ้นมึงกูสิ
ขึ้นมากูคนนี้ขึ้นมันขึ้นนะฮะทนไม่ได้ครับ
แล้วก็ด่าเธอด้วยภาษาอังกฤษแล้วก็ถามว่ารู้ไหมว่าเป็นใคร
เธอก็ตอบสวนไปบ้างจนเกิดการปะทะคารมกันอย่างในคลิปฮะ
ถามน้องพนักงานบอกว่าอ้าวหนูแล้วทำไมไม่ตอบโต้ไปบ้างอะ
พนักงานเนี่ยเขาตอบกลับมาแบบนี้ครับ
ตอบโต้ไม่ได้ครับพี่เดี๋ยวตกงานตอนนี้งานหายาก
เข้าใจหัวอกน้องเลยอะ ครับ
ก็เลยเอาคลิปเนี่ยมาโพสต์นะครับก็อยากให้ทุกคนให้เกียรติซึ่งกันและกัน
บอกว่าอาชีพไหนทำงานอะไรศักดิ์ศรีมันมีเท่ากันครับ